แรกของเราในวันนี้นะคะแซ่บมากสำหรับหนุ่มน้อยหน้าใสหนุ่มทอยปฐมพงศ์คุณ
เคยฝากฝีไม้ลายมือทางการแสดงจนมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นแบบหลายเท่าตัว
ในบทบาทนักศึกษาหน้าใสโอ้โหหลายคนชื่นชอบมาก
ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่ารู้สึกกดดันอยู่ไม่น้อยเลยสำหรับละครเรื่องต่อไปค่ะ
นี่แหละค่ะหนุ่มน้อยหน้าใส เรื่องต่อไปยังเล่นเป็นนักศึกษาอยู่หรือเปล่าพลอย
เรื่องต่อไปเนี่ยอาจจะไม่ใช่บทบาทของนักศึกษาแล้วน้องก็เลยบอกว่าอุ้ยทำไว้ดีในเรื่องแรก
เรื่องต่อไปกดดันอยู่ไม่น้อยเลยนะแต่ว่าเขาแจ้งเกิดมาจากบทบาทนักศึกษาหนุ่มน้อยหน้าใส
ซีรีส์เรื่องดังสำหรับทอยปฐมพงศ์นะคะซึ่งน้องก็บอกว่าจากผลงานเนี้ย
ทำให้มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นจากเดิมหลายเท่าตัวเลยที่ให้การสนับสนุนรวมถึงตามเชียร์
แล้วก็ให้กำลังใจไม่แพ้รุ่นพี่คนอื่นอื่นแต่ทั้งนี้นักแสดงหนุ่มก็ยอมรับนะคะ
รู้สึกกดดันอยู่ไม่น้อยที่ถูกจับตามองแล้วก็คาดหวังกับผลงานชิ้นต่อไป
โดยเฉพาะผลงานละครซึ่งเจ้าตัวก็จะพยายามพัฒนาฝีมือให้ดีขึ้น
แล้วก็พร้อมรับคำติชมมาปรับปรุงข้อเสียของตัวเองนะจ๊ะ
ตอนแรกคนก็รู้ว่าเรามีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะมีแฟนคลับบ้าง
รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คนก็เริ่มรู้จักมากแบบเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับบอก
ตรงๆเลยเก่งมากครับยิ่งยิ่งแบบว่ามีคนมาจับตามองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ผมจริงเป็นคนขี้อายเราก็ยังเป็นรุ่นน้องเลย
ปลายไฟเล็กๆแอบๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้ยอมรับว่ากดดันกดดันมาก
เพราะว่าด้วยความตอนนี้ก็กำลังจะถ่ายละครอีกเรื่องหนึ่งอยู่พอดี
เราก็ยิ่งทำให้เต็มที่มากขึ้นทำการบ้านให้หนักขึ้นนะครับ
ถึงแบบว่าบทมันจะไม่ได้ไม่ได้ยากมากเราก็ยิ่งต้องทำการบ้าน
เพื่อแบบให้มันแสดงออกมาได้ดีขึ้นครับ
ผมอ่านดูคอมเมนต์ไม่ว่าจะติหรือว่าชมอะไรอย่างนี้
คือติเนี่ยเราเอามาปรับใช้ให้เรามีความพัฒนามากขึ้น
ส่วนชมแล้วก็เราจะได้รู้ข้อดีของเราแล้วก็ทางข้อเสียของเราครับ

หนุ่มน้อยหน้าใสเขาบอกว่าตอนนี้ยังโสดสนิท
ไม่มีใครเข้ามาดูแลหัวใจนะจ๊ะ
แต่ก็แอบกระซิบมาเล็กถึงสเปคส่วนตัว

เขาบอกว่าชอบขาวหมวยนี่แหละค่ะ

คนก็จะคิดว่าเราสาวเยอะ

จริงแล้วไม่มีใครเลยอะ

แค่แบบว่าตอนนี้เราก็ทำงานเนอะ
เพราะว่าบางทีเรามีโอกาสในจุดนี้แล้ว

บวกกับเรียนให้ให้รีบจบไวๆครับ

ก็หมวยๆขาวๆน่ารักน่ารัก

ผมจะเป็นคนชอบที่แบบว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ครับ
เพราะว่าจะเข้าใจในเราในหลายด้าน